คุณผู้ชมคะมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตที่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมาก
ชีวิตลำบากจริงอยากจะเจอคุณบินบรรลือฤทธิ์อยากจะให้คุณบินมาช่วยเหลือหน่อย
สุดท้ายก็ได้เจอกันแล้วได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตคนนี้คือเพชรโพธารามหรือจดแย้มสิริค่ะ
เจ้าของเพลงดังตชดขอร้องและรักคนชื่อน้อยอะเดี๋ยวลองฟังดูนิดนึง ตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาปะ ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อยเฝ้ารักเฝ้าคอยแต่น้อยไม่ยอมให้

เพลงต่อชดขอร้องกับเพลงรักคนชื่อน้อยของเพชรโพธารามหรือจดแหยมสิรินะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากนะ
ชีวิตตกยากลำบากไม่มีรายได้
ก็อยากจะให้แฟนเพลงช่วยจ้างร้องเพลงหน่อยเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ
อยากเจอคุณบินบรรลือฤทธิ์สักครั้งเพื่อขอความช่วยเหลือ

เมื่อวานนี้ค่ะ คุณบินบรรลือฤทธิ์พร้อมกับพันตำรวจเอกประพฤติพวงผุด
ผู้กำกับต่อชดที่สิบสามกาญจนบุรี

แบบนี้เลย ฉันเป็นอมพลึกแล้วก็เขาต้องดูแลฉันตลอด
ความหมายก็คือว่ามานอนใต้ถุนบ้านนี่เพราะว่าภรรยานี่ป่วย

แกล้งได้จริงแล้วได้ยินแต่ไม่อยากสนใจอะไรอย่างนี้

นี่นะคะคุณเพชรโพธารามเนี่ยบ้านอยู่ที่ราชบุรี
คืออาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านนะเป็นบ้านไม้สองชั้นสภาพเก่ามากค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากจริงหูตึงด้วยเพราะว่าโดนรถชน
ส่วนคู่ชีวิตนางวาสนาแหยมสิริก็ป่วยเป็นอำมพลึก
ชีวิตขัดสนไม่มีอะไรได้ก็ทนอยู่ไปวันนะคะ
ตอนนี้จะไปรับจ้างร้องเพลงที่ไหนก็ไม่มีใครจ้าง
เพราะว่าช่วงโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ได้มอบเงินช่วยเหลือไปสองหมื่นบาท
เงินเข้าบัญชีให้อีกหนึ่งหมื่นบาท
รวมแล้วช่วยเหลือไปสามหมื่นบาทเลยนะคะ
ตำรวจต่อชดก็มอบเงินช่วยเหลือหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ช่วยซ่อมบ้านให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะครับพี่ไว้ก่อนไว้ก่อนนะ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับครับพ่อ
เพราะถ้ามากรุงเทพ แล้วก็
เขาต้องดูแลฉันตลอด เขาจะนอนบนบ้านไม่อ๋อ
ได้เลยเพราะว่าเขาจะนอนอยู่ตรงนี้เรียก
เขาก็ไม่ได้ยินต้องเอาไม้เคาะ
หนักมากอย่างนี้ ความหมายก็
คือว่ามานอนใต้ถุนบ้านนี่เพราะว่า
ภรรยาได้ป่วย ใช่ขึ้นบนบ้านไม่ได้
พี่เขาแกล้งหรือเปล่า เหมือนแกล้ง
แกล้งได้จริงแล้วได้ยินแต่ไม่อยากสนใจอะไรอย่างนี้
คุณบินก็พยายามให้กำลังใจชวนคุยสร้างเสียงหัวเราะค่ะ
ก็แซวเรื่องเพลงที่ดังมากในอดีตรักคนชื่อน้อย
ก็ถามว่าทำไมชื่อเพลงชื่อนี้ภรรยาชื่ออะไรเนี่ยชื่อน้อยหรือเปล่า
ภรรยาอีกชื่อนึงนี่นี่นะคะคือก็พยายามจะคุยด้วย
แต่คุณเพชรโพธารามเนี่ยไม่ได้ตอบอะไรเพราะว่าหูไม่ได้ยิน
แต่ก็โชว์ร้องเพลงแบบสดเลย

แต่ยังร้องเพลงเพราะมากเดี๋ยวลองดูค่ะลองฟังดู
แฟนแฟนของพ่อชื่อหมวย ม่วยใช่ไหม ไม่เล็ก

แล้วทำไมแล้วคนชื่อน้อยมาจากไหนเนี่ย ผมหลงรักคน ชื่อน้อย
คอย แต่น้อยไม่ยอมเห็นใจ
น้อยไม่รักผมก็ไม่ว่า
ขอเพียงเห็นหน้า ขอ ขอ
เนื้อเพลงเป็นคำตอบแล้วกันว่าสา

ใช่ชื่อ แต่ทำไมน้อยมาจากไหน ไม่ตอบก็ร้องร้องให้ฟังกันแล้วกันนะ ค่ะ

แต่คุณเพชรโพธารามคือตอบอีกแบบนึง

คุณบินบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อทางโรงพยาบาล
ให้คุณเพชรโพธารามเขารับการรักษาด้วยนะ

คือเขาประสบอุบัติเหตุค่ะ

แล้วก็เพื่อนนักร้องร่วมวงอีกสองคนเนี่ย

มีอาการหูตึงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ

ส่วนภรรยาก็ล้มป่วยเป็นอำมพลึกด้วยนะคะ

ครัวของคุณเพชรโพธารามเนี่ยก็จะรับการช่วยเหลือ